คุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นกันหน่อย
เป็นเหตุการณ์น้าชายเกิดอาการคลุ้มคลั่ง
ใช้ไม้หน้าสามยาวเนี่ยคุณฟาดเข้าไปที่น้องเป่าน้องอายุห้าขวบ
กระทั่งน้องเสียชีวิตแล้วใช้ไม้อันเดิมอันเดียวกัน
ฟาดไปที่คุณแม่น้องเป่าตอนนี้คุณแม่เนี่ยอาการบาดเจ็บสาหัส
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะลงพื้นที่
ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะปรากฏว่า
คนที่ก่อเหตุเป็นน้าชายเนี่ยพอไปตรวจสอบประวัตินะคะ
พบว่าเคยรักษาอาการทางจิตก็คือเป็นผู้ป่วยจิตเวท
และตอนนี้ตำรวจบอกว่าเรื่องของคดีอาญาก็ต้องเบรกไว้ก่อน
เพราะว่าผู้ต้องหาตอนนี้คือยังคงให้การวกไปวนมา
ต้องไปรักษาอาการป่วยทางจิตก่อน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยรักษาอาการป่วยทางจิต

และที่สำคัญก่อนที่จะมาก่อเหตุ
คุณแม่ของผู้ต้องหาบอกว่าก็ดื่มทั้งเบียร์
ทั้งเครื่องดื่มชูกำลังไปกว่ายี่สิบขวด
ก็เลยอาจจะไปกระตุ้นทำให้อาการมันกำเริบ

วันนี้ค่ะครอบครัวนำศพของน้องที่เสียชีวิต
ก็คือเด็กชายรัชตะโตล่ำหรือว่าน้องเป่าอายุห้าขวบ
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะที่บ้านท่าเกษม
ตำบลคำแคนอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่น
แน่นอนนะคะว่าท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ
หลังจากที่น้องเป่าถูกนายกรอบกู้ศรีฐาน
หรือว่าในโหน่งอายุสามสิบสองปี
เป็นน้าชายใช้ท่อนไม้เป็นท่อนไม้หน้าสามนะคะ
ตีน้องจนกระทั่งน้องเสียชีวิตบริเวณหน้าบ้าน
ส่วนคุณแม่ของน้องเปล่าก็คือนางสาวจิราพร

ตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสยังไม่พ้นขีดอันตราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่นนะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปติดตามความคืบหน้าของคดี
แม่ของผู้ต้องหาก็คือนางละมุนภูมาลัยเนี่ยนะคะบอกว่า วันเกิดเหตุก็คือ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาสักประมาณสองทุ่ม น้องเปาผู้ตายเนี่ยมาเล่นกับหลานอีกคนหนึ่งที่บ้านของเธอเล่นแบบนี้เหมือนกันทุกวัน
จากนั้นแม่ของน้องเปล่าก็เดินเข้ามาที่บ้านมาตามลูก
แล้วก็มานั่งเล่นหยอกล้อกันในบ้านแบบนี้
ทำแบบนี้คือเหมือนจะทุกวันเลยค่ะ
ส่วนนายโหน่งเนี่ยก็เป็นคนคุ้นเคยกันแล้วก็เป็นญาติกันด้วย
ก็นอนเล่นอยู่ที่เปรย์หน้าบ้าน
ก่อนเกิดเหตุนายโหน่งก็มองมาที่น้องเป่า

แต่ก็ไม่มีใครคิดไม่มีใครเอกใจ
เพราะทุกคนก็เป็นญาติกันนะคะแล้วก็เป็นคนคุ้นเคยกัน
รวมทั้งนายโหน่งเองก็เคยหยอกล้อกับหลาน
กับน้องเป่ากับแม่ของน้องเป่า
จังหวะที่น้องเป่ากับแม่เดินออกมาจากประตูเท่านั้นแหละค่ะ

ลุกขึ้นหยิบท่อนไม้หน้าสามฟาดเข้าไปที่ศีรษะของน้องเป่า
ลำตัวของน้องเป่าจนคุณแม่และน้องเป่าล้มลงทั้งคู่เลยนะคะ
กับน้องสาวก็คือแม่ของผู้ต้องหากับน้องสาวก็พยายามเข้าไปห้ามนะ

คุณแม่ก็บอกว่าเธอเองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกันนะคะ
คุณแม่ของผู้ต้องหาบอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้นายโหน่งเนี่ย
เคยรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลจิตเวทในตัวเมืองขอนแก่น
เนื่องจากว่าเครียดเพราะว่าถูกแฟนสาวทิ้ง
แล้วก็มีอาการหูแว่วตลอดเวลาว่าจะมีคนมาทำร้าย
โดยพยายามจัดยาให้กินมาตลอดนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเองนั่นแหละที่ไม่ยอมกิน
วันเกิดเหตุนายโหน่งก็ไปดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไปกว่ายี่สิบขวด
ดื่มเบียร์ตามไปด้วยค่ะ
ซึ่งคุณละมุนก็คือคุณแม่ของผู้ต้องหาบอกว่า
นี่แหละที่ดื่มไปกว่ายี่สิบขวดกับเบียร์นี่แหละ
อาจจะไปกระตุ้นทำให้อาการกำเริบขึ้นมาได้นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะพันธุ์ตำรวจโทเพิ่มนาคำรองผู้กำกับการสอบสวน
สพมันจาคีรีบอกว่าอาวุธที่ผู้ต้องหาใช้เกาะเหตุ
เป็นไม้หน้าสามยาวสักประมาณครึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตำรวจก็พยายามที่จะ
เค้นสอบปากคำผู้ต้องหานะคะแต่ว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ก็ยังคงให้การวกไปวนมาปฏิเสธว่าปฏิเสธไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุ
พอตำรวจไปตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหารายนี้
ไปพบว่าเคยมีประวัติการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวช
และผู้ต้องหารายนี้ขาดยาไประยะหนึ่ง
วันนี้ก็เลยควบคุมตัวส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลจิตเวช
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอผลการตรวจเพื่อให้แพทย์
วินิจฉัยว่ามีอาการป่วยทางจิตจริงหรือไม่
ส่วนความผิดทางคดีอาญานั้นนะคะ
รองผู้กำกับสพมันจาคีรีบอกว่า

เพราะว่าตอนนี้สภาพจิตใจของผู้ต้องหา
ยังไม่พร้อมที่จะต่อสู้คดี
หากรักษาอาการป่วยทางจิตหายแล้วแน่นอนนะคะว่า
ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เรื่องของผู้ป่วยทางจิตหรือว่า
คนที่มีบัตรผู้ป่วยจิตเวทนะคุณผู้ชม
คนที่เป็นผู้ปกครองคนที่เป็นผู้ดูแล
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดขาดยาไม่ได้เลยนะ
เพราะขาดยาอาการมันจะกำเริบ
แล้วการรับประทานอะไรก็ต้องดูแลด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าทานแล้วมันไปกระตุ้นอาการ
ก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ